ที่ปลื้มสุรบทเนี่ยแจงเรื่องราวการหย่าร้างกับทัพทิมมาริกาผ่านโลกโซเชียลหลายคนเนี่ยติดตามแล้วก็รู้เรื่องราวกันไปหมดแล้ว
ต้องบอกว่ารู้เรื่องราวชนิดที่ว่าอย่างกับเป็นครอบครัวเดียวกับเขานะตอนนี้
แต่เมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่เรื่องราวเนี่ยผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วทั้งคู่รับงานอีเวนต์
แต่ไม่ได้มางานเดียวกันและไม่ได้อยู่ที่เดียวกันแต่ก็นั่นอีกแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะพอสื่อจ่อไมค์ไปถามปลื้ม
ปลื้มทำไงคะ ปลื้มชิ่งค่ะ แต่ทัพทิมตอบหรือเปล่า ทับทิมตอบอะดูก่อนนะคะ นี่เป็นคู่รักคนบันเทิงที่ประเดิมข่าวร้อนกันตั้งแต่ต้นปีเลย
อันนี้เป็นภาพเก่าตอนเขาสมัยอู้แฮปปี้รักยังหวานขอเซอร์ไพรส์แต่งงานกลางห้างนะคะ ทับทิมมาริกาและปลื้มสุรบถค่ะที่ประกาศเลิกรากันแบบจบไม่สวยนะคะ
เนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยโดนกระแสข่าวตามมาอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวของทั้งปลื้มแล้วก็ทับทิมหลายคนเนี่ยมุ่งประเด็นไปว่าเป็นสาเหตุทำให้ทั้งคู่เลิกรากันค่ะ
รวมไปถึงสาวทับทิมเองก็ยังงานเข้าแบบเต็มๆด้วยเมื่อแม่ของอดีตสามีนะคะเข้าแจ้งความหลายคดีไม่ว่าจะเป็นคดีหมิ่นประมาททำให้เกิดความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงรวมไปถึงรบกวนก่อความรำคาญทั้งทางมือถือและทางไลน์อีกด้วยนะคะ
หลังจากที่เก็บตัวเงียบมานานเลยนะก็เลยทำให้ได้รับความสนใจจากกองทัพสื่อมวลชนเยอะเลยทีเดียวค่ะ
แต่ว่าเป็นไปตามคาดค่ะ พิธีกรชื่อดังคุณปลื้มชิ่งสื่อบอกเพียงว่ายังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ค่ะงานนี้โอ้โห
สื่อเซ็งตามตามกันเป็นแถวเลยทีเดียว ซึ่งจริงเรื่องของเรื่องนะก่อนที่สื่อจะไปกันเยอะขนาดนี้
แต่ว่าส่วนจะให้สัมภาษณ์มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็แล้วแต่คุณปลื้มแต่ว่ายังไงก็ให้สัมภาษณ์แน่นอน
แต่ท้ายที่สุดอย่างที่เห็นแหละ ไปดีกว่า เนี่ยค่ะก็หนีไปแบบนี้โอ้โห สื่อก็ไปรอหน้าลิฟต์
จริงน่าจะโคกับตึกเนาะแกล้งลิฟต์เสียเนาะ ลง บันได วิ่งลงไป สิวิ่งตามกันไปสนุกดีไม่ให้ลิฟต์เปิดเอาลิฟต์เปิดปุ๊บ
แต่วันเดียวกันค่ะของปลื้มเนี่ยอยู่งานหนึ่งเมื่อวานนี้ทัพทิมมาริกาก็เดินทางไปร่วมเดินแบบการกุศลกลางห้างดังเช่นกัน
นั่งรถไฟฟ้าถึง อืมถึงถึงจะเดินก็ถึงค่ะพี่มิ้ว
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนทัพทิมนะ
เขาให้สัมภาษณ์ด้วยสีหน้าสีตาสดใส
บอกว่าก็สภาพจิตใจดีขึ้นนะคะ
เพราะว่าได้กำลังใจจากคนรอบข้างแล้วก็ครอบครัว
ส่วนเรื่องราวในอดีตเธอเองบอกว่าไม่ขอพูดถึง
แต่หากว่าในอนาคตมีงานร่วมกันก็ยินดี

ส่วนที่อดีตสามีออกงานอีเวนต์แต่ชิ่งสื่อ

เธอเองบอกว่าไม่ขอออกความคิดเห็นกับเรื่องนี้ค่ะ
ทับทิมทราบไหมวันนี้พี่ปลื้มก็ออกงานเหมือนกัน อันนี้ไม่ท

คือตั้งแต่หลังเลิกกันก็ไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้อัปเดตอะไร
ไม่อยากจะพาดพิงถึงใครอะไรตอนนี้ดีกว่าคือจบแล้วก็อยากจบแบบ
ไม่อยากจะ ตอกย้ำตัวเองหรือตอกย้ำใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือตอนนี้ดี

มีครอบครัวที่รักมีมีเนี่ยหมาที่รักเรา

ตอนนี้งานงานเยอะมากค่ะ
แต่ว่าก็ ก็ก็
ทับทิมก็ดูหลายงานอยู่

ก็อยากจะโฟกัสเรื่องงานหลาย ๆ อย่างที่เราอยากทำ

เออโอเคค่ะแล้วเราสองคนสามารถมองหน้ากันได้ ปกติ

ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะก็เลิกเลิกกันก็
เลิกกันด้วยดีไม่ได้ว่าทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน